สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวเอกชัยรายงานตัวรับใช้แฟนๆบัตรมวยทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วหยุดไปหนึ่งสัปดาห์ ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ โอ้โหคู่แรกของการถ่ายทอดสดพี่ชัย ครับ
แก้มือกันครับ โอ้โหมวยแก้มือล้างตาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
มุมน้ำเงินเคยแพ้มา วันนั้นต้นๆไปก่อนหลายช่วงตัว ครับ
ไปปลายนี่ไปช็อตแล้วพลิกแพ้ค้างคาใจนะครับเดี๋ยววันนี้ดูว่า
จะล้างตาได้ไม่ได้ก่อนอื่นติดตามวิทยา
ฝ่ายแดง มวยพันดุ ซัดหมัดน็อก
เขาคือยอดธงชัยสจเล็กเมืองนนท์
แลกเดือดกับฝ่ายน้ำเงิน เข่าภูผาแกร่ง
เดินแทงจุดตาย เขาคือภูทอกต่อสุรัตน์
ครับมวยคู่แรกของเรานะครับเปิดหัววันนี้ครับ
ฝ่ายแดงยอดทงชัยสจเล็กเมืองนนท์
ชื่อวิชาลักงามอายุสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
กมาแล้ว ยี่สิบเก้า ครั้ง ชนะ ยี่สิบสี่ ครั้ง แพ้ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนภูทอกต่อสุรัตน์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ฝ่ายน้ำเงินภูทอกต่อสุรัตน์ ชื่อกิติศักดิ์บุญเลิศ อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดบึงกาฬชกมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบเก้า ครั้ง แพ้ สิบสอง ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน ยอดธงชัยสจเล็กเมืองนนท์

มุมแดงนี่ก็มวยของสจเล็กเมืองนนท์นะครับ
สมคิดมากวงสจรูปหล่อเลยนะครับคนนี้
กำลังเดินทางมาไม่รู้ว่าถึงหรือยังครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่เดิมก็คือ
ครับกิติเดชเกียรติโยธินครับ
กิติเดชนะครับตัวเดียวอันเดียวกันครับภูทอก
ก็ซ้อมที่ระยองนะครับอยู่ค่ายเดียวกับยอดมวยพศนี้เลยนะ
ปืนกลต่อสุรัตน์นะครับอันนี้เป็นน้องในค่ายครับ

วันนี้คุณสุรัตน์ทัพทิมนารินนี่ไม่ได้นำทีมมานะครับ
ส่งคนอื่นมาแทนครับคุณสุรัตน์ที่ไปต่างประเทศ
ต่อหลักสองยกที่สี่ครับคว้าแชมป์ที่ว่างไปครองครับ
ตอนนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่นะครับ
เหลือเกินไม่รู้จักคำว่าแพ้ครับ
ตอนนี้ เดี๋ยวเดินหน้ารอติดตามเลยครับศึกวันทรงชัยครับ
ล้างตาหรือจะโดนย้ำแค้นนะพี่ชัยนะ
ย้ำอีกทีวันนั้นน้ำเงินเคยแพ้มา

ชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว

น้ำเงินบอกว่าถ้าวันนั้นผมแพ้ขาดลอยนะผมจะไม่ต่อแย่เลย
แต่วันนั้นแหม่มันแพ้แบบคล่องใจครับ

จากราชดำเนินมาศึกยอดมวยไทยรัฐเดี๋ยวดูครับ
ว่าผลการแข่งขันจะเหมือนเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนไปครับ
วันนั้นชกกันสนุกนะครับมวยคู่นี้ครับ

โดนต่อยฟันยางกระเด็นอาการไม่ดีครับ
ยกห้าขึ้นมาชิงดำสุดท้าย
เป็นแดงครับแข็งแกร่งแล้วก็สดชื่นกว่าเอาชนะไป

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับมุมแดงครับยอดธงชัย

ขณะที่น้ำเงินนี่มีคุณต้นต่อสุรัตน์นะครับ
ตัวแทนของคุณสุรัตน์ทัพทิมนรินครับ

วันนี้ในสนามนี่ เพียบเลยครับ
รวมไปถึงที่ดูอยู่ที่หน้าตู้ทางทีวีด้วยครับ
ว่ากันว่ากระแสกำลังแรงครับ
มาถึงวันนี้ได้ประสบความสำเร็จนี่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆครับ

ยกแรกของการถ่ายทอดสดเชิญพี่ปะและพี่บุ๋มครับ
แม่ที่คุณเอกคุณชัยบอกนะพี่ป่าบอกว่าคู่นี้
คาใจมาถ้าคาใจมันก็ต้องล้างตาเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ
มุมแดงเลยยอดทงชัยสจเล็กเมืองนนท์
น้ำเงินภูทอกต่อสุรัตน์แดงในอายุสิบห้าโคราช
น้ำเงินภูทอกอายุสิบเจ็ดบึงกาล
แม่ก็รู้ว่ารูปร่างรูปทรงนี่จะคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชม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

นี่ครับผ่านมาแล้วครับยกแรก ทางด้านฝ่ายแดงครับยอดธงชัย
สจเล็กเมืองนนท์ขณะที่ฝ่ายน้ำเงินนี่ภูทอกต่อสุรัตน์ครับ
นี่ครับพี่เลี้ยงฝ่ายน้ำเงินนี่โอ้โหยอดมวยเลยครับ
ปืนกลนี่ขึ้นให้น้ำเองเลยครับ
ปืนกลครับเนี่ยให้น้ำ ขึ้น มาให้น้ำเองเลยครับอ้าว
หลายรางวัลหลายสถาบันเหลือเกินนะ
รัฐ และเป็นแชมป์ ร้อยสิบห้า ยอดมวยไทยรัฐนี่หาคู่ต่อยยาก อันนี้เขาเรียกของจริงนะ
แบบว่าไม่มีคู่ต่อสู้เลยนะปีนี้ ต้องยอมรับจริงๆนะครับ ฝีไม้ลายมือชั่วโมงนี้นี่ปืนกลตอสุรัตน์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ มันแน่นอนอยู่ แล้ว อะ นี่เขาเรียกว่าได้ได้ได้ตำแหน่งไปแบบแบบขาวสะอาด เลย ปืนกล นะแต่ว่าตอนนี้บนเวทีก่อน โอ้ ทุก ตำแหน่ง อ่านี่ก็ตอสุรัตน์เหมือนกันน้ำเงิน ภูทอกนะครับ
แดงยอดธงชัยยกนี้ต้องใส่กันแล้วยิงใกล้ๆด้วยแบบนี้
แต่ตอนนี้บนล็อกเขาใส่กันแล้ว ใส่แล้ว นักมวยเวทีก็ต้องใส่ตามแล้ว
เบียดแน่นอนครับคุณผู้ชม มาเนี่ยเล่นเจ็บๆเลยครับ
แทงแหลมทั้งคู่ มันใกล้เคียงกันทุกอย่างนะครับรูปร่างรูปทรงอาวุธมวย
เอาละครับอยู่ที่ว่าใครจะยุบการพิซ้อมเนื้อนมไข่ถึงหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
นิดเดียวเลยนะตัดสินกันที่การฝึกซ้อมเลยเนี่ย
แดงเปิดเกม ต้องระวังศอกด้วยนะครับสวนเลยสวนสวนด้วยศอก
น้ำเงินวันนี้มาดูใหญ่กว่าเลย ร้อยสิบเท่ากัน ตั้งรับคอยรอเลยนะครับภูทอก
ซ้ายคอยยับ สายตาคอยดูหมัดขวาหมัดขวา
เป็นไงยอดธงเช้าเจอขวาสวนคืนหน้าหงาย ทันกันหมดเลย
ถ้าออกตีนออกด้วยหมัดออกด้วย ศอกมาเลย ก็ผมบอกแล้วทุกใกล้เคียงกันทุกอย่าง
เหมือนกันหมดเลย เออมวยคู่นี้เอาละครับไปปลายนะลุ้นกันนะ
ใครหลุดใครหลวมใครหลงเท่านั้นล่ะ ดูนี่โอ้โหงัด
ยังหาเกมตั้งฝ่ายต่างแรกโอ้สนุกแน่นอนครับ บวกแบบนี้
โอ้โหได้เลยท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับคู่นี้
แนะนำเลยขวากับขวาด้วยถ้าออกก่อนถึงเป้าแล้วหน้าหงายแน่นอนเนี่ย
บวกแบบนี้ เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
เป็นเกมที่ตื่นเต้นกับมวยคู่แรกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้ครับ

คู่นี้ โยนหัวก้อยแล้วเนี่ยยอด ธงชัยมันแน่นอนครับเตะขวาตัดล่าง
ยังเป็นฝ่ายขยับเปิดเกมนะครับยอดธงชัยนี่เพียงยกสอง
เปิดเกมตลอดครับตีนขวาไปไหน
ขยับถีบซ้ายสร้างจังหวะให้ตัวเองด้วยนะยอดทงชัย
ภูทองนี่รอโต้สองเลย
มวยตั้งรับนี่นะถ้าเบียดเบียดหนีมาก
ตั้งรับมากในแฟนมวยไม่ชอบนะในยุคนี้

โต้ไม่โต้โต้ไม่โต้คืนไม่คืน
ยังรอรออยากจะคืนยังคืนไม่ได้นะครับ
แดงหยอกตีนขวาเนี่ยมันยังออกไม่ถนัด
เน้นที่หมัดขวาลำตัวตลอดนะครับ
เล่นเป้าใหญ่โอ้โหเจอแข้งขวาผวาเหมือนกันนะครับ

มาจังหวะสองทำได้ดีเลยนะครับภูทอก

ขยับออกวืด

สอง โอ้โหครับ

ฝ่ายยอดทงชัยเดินเข้าหาเลยนะครับ

ทางด้านภูทอกนี่ต่อยหมัดสวน
ครับมวยของเรานี่ผ่านมาสองยกครับ

ยอดธงชัยกับภูทอก

หนักแรงเหมือนกันเลยนะพี่ชัยนะ

ก็ต้องดูครับต้องติดตามครับ ยกสามครับ อ่า

ยกที่สามนี่ของจริงแล้วเอาติดตามต่อกับพี่ป่าพี่
เสียวไปแล้วครับคู่เนี่ยหมัดชวัดเฉวียนทั้งคู่เลยรวมถึงศอกด้วยเนี่ย
แม่มันเสี่ยงแตกจริงเลยคู่นี้
แดงต้องเปิดเกมให้ในวันนี้ครับตีนขวาไปไหน
ขยับเข้าไปนี่โดนตีนน้ำเงินก่อนเลยนะ
ไม่จ้องไม่รอแล้วครับเปิดเกมยอดธงชัย

ไม่มีคำว่าแก่งคอยไม่มีคำว่าแก่งเสือเต้นไม่มีครับ
ขยับเลยขวาทั้งคู่เน้นหมัดแล้วตอนนี้ยอดธงชัย
ออกตีนขวาไม่ได้ก็ต้องเอาหมัดเข้ามาช่วยแล้วยอดธงชัย
เด็กที่มันกินดีอยู่ดีซ้อมดีนี่ร่างกายสมบูรณ์นี่มันมั่นใจเปิดเกมไม่ต้องมารอเลย อืม
เอาละครับขยับแล้วตอนนี้ยอดธงชัย อยู่ที่เจ้าโพท็อกยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบ

นี่บวกกันแม่เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่
บอกไม่ได้เลยครับแบบนี้ใครพลาดนี่หล่นเลยครับแตกได้ด้วย
โอ้โหหัวใจนี่ใช้ได้ทั้งคู่เลยเอาแล้ว

แม่ แดงต้องเอาในมาช่วยแล้ว
แข้งซ้ายของคุณน่ากลัวแต่หมัดขวาผมก็อันตรายหวาดเสียว

เอาละอย่างนี้เกมเข้มข้นแน่นอนครับคุณผู้ชม
ไม่จากไม่จะห่างไม่หลุดครับ

รอจังหวะสองครับมีตีนหน้ามาดัก
ถ้าตีนหน้าดักนี่สร้างความอันตรายให้กับแดงเลย
ขวาหล่นมาซ้ายขึ้นก้านคอนะครับต้องระวัง

ร้องแล้วตีทำได้หรือเปล่าครับยอดทงชัย

หันมองพี่เลี้ยงนิดนึงดูพ่อ
วางตีนซ้ายติดบังขยับซ้าย

เน้นเป้าใหญ่เลยหมัดขวาลำตัวเห็นไหมเน้นที่ลำตัวตลอดนะครับ ต้องเน้นแล้ว
เปิดเกมทีมงานสั่งเดินแล้ว ยอดธงชัย น้ำเงินถ้าเตะไม่เข้าเหนื่อยเหมือนกันนะ ยังยังยังมองด้วยสายตาใช้สมอง
ใช้ความคิดครับภูทอก ยอดธงชัยนี่หันมากลัดลำตัวเลยนะครับ บวกหมัดบวกศอก
ในเข้ามาช่วย ไปยืนข้างนอกทรงมวยดูน้ำเงินได้เปรียบนิดนึง
จะมองว่าลูกสวยงามน้ำเงินได้เปรียบแต่ในยุคนี้สมัยนี้แฟนมวยเขาไม่นิยมแล้วนะ

กรรมการด้วยนะต้องเอาแข็งแรงไว้ก่อน
นี่ฮุกซ้ายตามด้วยขวาเปิดเกมตลอดยอดธงชัย

แม่ภูทอกนี่จังหวะโต้นี่โต้สวยๆเลยนะครับ
เนี่ยแทงแหลมเข้าไปสวยเลย
ภูทอกหมดยกที่สามเข้มข้นเลยครับ
ครับ มวยคู่แรกครับผ่านมาสามยก

ครับเครื่องเครื่องร้อนแล้วครับตอนนี้เครื่องติดครับ
ทางด้านภูทอกก็มีเตะซ้ายนะครับ
โอ้โห โดนทางด้านยอดธงชัยนี่ต่อยหมัด

คู่นี้ครับ มุมแดงเดินใส่อย่างเดียวครับ
สั่งลุยแล้ว ยกที่
สี่ครับท่านผู้ชมครับผู้ชี้ขาดบนเวทีชัยยุทธขำนเรศ
นรงรวมจิตพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมสุวิทย์การีชิตให้คะแนนสามคน
โอ้นี่จับในคล้องสวยแล้วตีได้หรือเปล่าเท่านั้นเองยอดธงชัย
นอกไม่ได้ต้องเอาในเข้ามาวัดเลยนะครับโอ้ยบวกน่ากลัวเลย
น้ำเงินได้ใหญ่ด้วยภูทอก ใครดีใครอยู่เลยนะครับมีดมีดสั้นคนละเล่ม
น้ำเงินจังหวะกระทุ้งแหลมนี่น่ากลัวเลย
อย่างนี้นี่เข้าจุดโฟกัสก็มีสิทธิ์นับน็อกทันทีนะครับคุณผู้ชม

เรียกว่าหวัดเสียวทุกวินาทีแข้งขวาเริ่มสาดครับภูทอกเน้นที่แข้งขวา

ธงชัยยังเน้นหมัดเหมือนเดิมนะครับในในยกที่สี่ต้องบอกว่าเป็นยกสำคัญมากๆครับ
ตรงใครทำได้ดี เอาไปครับคะแนน อย่ายุบอย่าหมดนะครับ
ในช่วงวินาทีสำคัญที่ตรงนี้ เป็นยกไฮไลท์เลยด้วย
แดงเดินต่อครับยอดธงชัยแม่เดินเข้าไปแล้วโดนตีนขวานี่ไม่บังเลยครับ
โดนเต็มเต็มแล้วโดนแทงซ้ายเข้ามาอีกเอาในลุ้นอย่างเดียวเลยครับ
ตอนนี้ยอดธงชัยกระตุกแทงกระตุกแทงอย่างเดียว บังมิดเลยตอนนี้
ภูทอกต่อสุรัตน์ แม่มันจะเก่งตามปืนกลหรือเปล่า ขวา
อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็โอ้โหแทงซ้ายเม็ดนี้เข้าไปภาวะ
เสียจังหวะด้วยไง ล้ม ลงไป โอ้โห เสียทรงเลยเสียทรงเลยนะครับหมัดขวา
ยังเน้นหมัดอยู่นะครับ แต่เต็มเปิดเกมเดินแล้วผู้ทอกแทงด้วยซ้าย
มวยกินดีอยู่ดีซ้อมดีมันอย่างนี้โดนแล้วไม่มีเป็นอะไร
ไม่ยุบไงเดินบวกต่อครับแม่แดงตอนนี้โอนเอ็นไปนิดนึงครับ
ตั้งหลักไม่อยู่ เจอช่วงชุลมุนเข้าไปเมื่อสักครู่เสียหลักเสียเหลี่ยมเลย
เดินต่อหมัดอย่างเดียวแล้วตอน นี้ โดน โดนไปหลายขนาดเหมือนกันนะครับ
แม่ลำตัวน้ำเงินนี่โดนแล้วก็เสียงเฮมาเหมือนกันนะ เออกล้าต่อยลำตัว แม่ถือว่ากล้าต่อยนะ
สตาร์ทด้วยขวาลำตัวไม่เป็นอะไรครับ

เอามามาพยายามเกี่ยวขาพลิกเหลี่ยมพลิกไม่ได้
กรรมการบอกว่ากันใหม่ยังเสียวทุกวินาทีครับคุณผู้ชม

ยังเข้าไม่ติดเลยตอนนี้หลงเกมหลงเวเลย
หลงเหลี่ยมเอานี่ไงสั่งสอน
ลูกนี้ถ้าเตะหลุดจะโดนแบบนี้ฟรีคิก
ถึงจะโดนก็ยังไม่ท้อครับ
ล้มกิ้งล้มหงายเลยนะครับนี่ยอดธงชัย
เสียทรงเสียลักษณะไปเลยนะครับ
มันจะดังตามไอ้เจ้า สงสัยด้วย ปืนกลเปล่า

ยกสี่ออกมาฉายไปสองชุดใหญ่เลย
ปลายยกปลายยกขยับ นี่ ออกลีลา
แต่ว่าอาวุธถึงแม้จะโดนเยอะแต่ว่าออกแต่ละหมัดอาวุธแต่อย่างที่ออกอันตรายนะ

แต่ว่าความพร้อมการเตรียมตัวมันดีเหลือเกินนะ
ภูท็อก ทำการบ้านมาดีด้วย
ต่อสุรัตน์แต่สองเสาก่อนไม่ค่อยดีนะเป็นลมไปเลยนะ
สองเสาร์ที่แล้วนะ หมดยกที่สี่ นี่ปลายยกใกล้จบ
ครับมวยคู่แรกเราได้ก็ผ่านมาสี่ยกแล้วครับนี่ภาพช้ายกที่สี่
โอ้ทางด้านภูทอกไม่ธรรมดานี่เสียบเข้าไปครับ
เนี่ยช็อตนี้ช็อตเดียวเลยนะครับ ตลปัดเลยช็อตเดียว
โอ้โหโดนเข้าไป เสียหลักล้มลงไปเลยครับเสียบเข้าลำตัว
นี่จะหักเขาก็ไม่ลงอีกครับ ลำบากแล้วครับตอนนี้ ครับ
ธงชัยครับ ต้นต้นออกสตาร์ทแรงเหลือเกินนะมุม แดงอะ ใช่
เปิดเกมต่อยหมัดสนุกเลยนะครับแต่ว่ายกสี่โดนเสียบดอกนั้นดอกเดียวพี่ชัยเอ้ย
เดินไปรับแข้งเขาด้วย อ่า แม่ดูเสียรูปเสียอาการเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวดูต่อยกสุดท้ายครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมวยคู่นี้
เดี๋ยวดูครับน้ำเงินแม่ช่วงหลังนี่ชนะใครไม่ค่อยเป็นจะปลดล็อกได้หรือเปล่า
เหลือหมัดอย่างเดียวแล้วกับศอก ยอดธงชัยสจเล็กเมืองนนท์มุมแดงนะครับ
อายุสิบห้าจากโคราช ภูทอกสิบเจ็ดบึงกาฬ
ไฟต์ที่แล้วนี่น้ำเงินแพ้พลิกล็อกมาไฟต์นี้จะมากู้ชื่อคืน
ยกสุดท้ายแล้วหมัดกับศอกยาวแม่ยกที่สี่
โดนเข้าไปสองชุดสามชุดใหญ่ๆนี่เห็นเลยครับแดง ยอด ธงชัย มวยพวกนี้เนี่ยมัน
ต้องติดตามนะเพราะผลงานแต่ละครั้งออกมาเนี่ยมันดีขึ้นตลอด
แต่ก็มีเสียวมีให้ลุ้นตลอดนะครับสำหรับทางด้านยอดธงชัยหมัดที่ออกหนักแรง
แต่น้ำเงินก็จุดอ่อนเห็นลำตัวนี่โดนแล้วมีสะดุ้งเหมือนกันนะ
ก็โดนเยอะนะไม่ใช่ไม่โดน ลำตัวแล้วมีสะดุ้งตลอดนะ
แต่ว่า มีให้ เฮมี ให้เสียวทุกวินาทีนะ ครับยอดยอดธงชัยยังต้อง นี่ไงแฟน มวยยังเฮอยู่เลยนะ เนี่ย เออ มันต้องมีอัดฉีดแล้วมั้ง
ลุ้นตลอดยังท้อไม่ได้ครับต้องพยายามตลอด อ่า อีกสองนาทีนะ เดิน มาแต่ว่ามันทำการบ้านมันเตรียมตัวมาดีเหลือเกินนะ ภูทอก ผ่อนหนักให้เป็นเบาหมดเลยภูทอกคนนี้แล้วยิ่งที่ค่ายตอนนี้มีมวยเอกเอกขึ้นมามียอดมวยขึ้นมาเนี่ยเลยเด็กเลยมีกำลังใจด้วย
ยังต้องพยายามต่อครับท้อไม่ได้หยุด
ไม่ได้เฉยไม่ได้ครับ ยอดธงชัย มันทำท่าจะแย่ไม่ยอดแล้วนะตอนนี้ น้ำเงินไม่แลกเลยภูทอก ต่อยประคอง แล้ว หาเป้า เจอนะ
แต่ว่ามันไม่ยุบอะ โดนแล้วมันไม่เป็นอะไรนะ เออ
ลักษณะคือต่อยเหมือนไม่สุดหมัดนะแต่โดนเต็มนะ
ทั้งใบหน้าทั้งลำตัวเลย ออกลีลารูปทรงเลยนะครับ
มันอย่างว่าละมวยนะในยุคนี้ไอ้มวยตัวไหนที่ทำได้ดีคะแนนนำเนี่ยพอออกอาวุธอะไรมันสวยงามไปหมดมันดูดีไปหมด แล้วมวยไทยสมัยใหม่เข้าเหลี่ยม
ต้องยอมรับทางด้านฝ่ายยอดธงชัยนะ เด็กมีความพยายามมากอายุยัง น้อยนะ ฮะ เอออายุยัง น้อย อืม สู้ สู้ อายุสิบห้าเอง น้ำเงินสิบเจ็ดวัยทีเนี่ย
อย่าเพิ่งมองข้ามเนี่ยมวยพวกนี้แหละมันต่อยแล้วมันเรา
ตอนนี้ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย
ยังไงยังไงพี่น้องแฟนมวยที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยอย่าลืมนะ
วันพุธที่หนึ่งมีนาคมนี้กับยี่ห้อของวันทรงชัยศึกของมหาชนนะ
มาดูอย่างเพชรชาติชายเนี่ยเจอกับกุมารดอยอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่คล่องใจกันอ้าวเจอเจอหมัดมีอาการเหมือนกันนะ

ก็ยังสู้จนหยดสุดท้ายจริงเลยนะแดง
วันนี้มาใหญ่ด้วยครับน้ำเงิน
นี่ก็มีจุดอ่อนให้เห็นเหมือนกันนะครับลำตัวนี่

หัวหินปอเพชรไข่แก้วกับสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรัง

ชัยยุทธขำนเรศครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ให้คะแนนมีนรงค์รวมจิตพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมสุวิทย์กาลีชิต
รงค์รวมจิต จิรวัตรอินเอี่ยม สุวิทย์กาลีชิต
น้ำเงินครับ ภูทอก ต.สุรัตน์ชนะ
คะแนนยอดธงชัยสจเล็กเมืองนนท์ รั้งอายได้สำเร็จครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ